หลังจากนั่งคุยกันมาตลอดทางไม่นานนักทั้งสอง
ก็มาถึงพิกัดเป้าหมายตามที่เชฟอาร์ตให้ไว้แล้วล่ะครับ
และวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อประจำชุมชนแห่งนี้จะเป็นอะไรนั้น
มาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ
มาวันนี้เนี่ยเชฟจะให้น้องสายป่านมาทำภารกิจอะไรคะ ครับผมและวัตถุดิบหลักนะครับที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนบ้านคลองขวางแห่งนี้ ก็คือมะนาว
แป้นยักษ์และเห็ดนางนวลสีชมพูนั่นเองครับ อืม แล้วภารกิจแรกที่ต้องทำล่ะคะ คุณสายป่านจะต้องทำ
การทำคอกล้อมต้นมะนาวที่อยู่ในวงบ่อซีเมนต์ให้ได้ทั้งหมด
ข้อครับ ผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ
ทั้งสองภารกิจ ยี่สิบ นาที โอ้ยแล้วเราต้องไปที่ไหนคะเชฟ?
และสถานที่ที่คุณจะต้องไปตามหามะนาวนั้น มีชื่อว่าสวนมะนาวภูทวีครับ
โอเคขอบคุณค่ะเชฟ

ฮะ อยู่ ที่ไหนมัน อยู่นอกโลกเพราะมันเป็นมะนาวต่างดุษ
มนุษย์

ผ่านไหมมามาเจอวิทยากรก่อนแม่สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะแม่นะคุยกันก่อนดีกว่า
สวนทั้งหมดนี้นี่คือสวนของแม่สวนมะนาวภูทวี
ตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นมะนาวแบบโอ้โหมันเยอะมากหน้าตาแปลกก็มี
มะนาวทั้งหมดในสวนเราเนี่ยมีกี่สายพันธุ์คะ

เหรอแต่ว่าวันนี้เนี่ยแม่จ๋าต้องบอกว่าน้องสายป่าน
เขามีภารกิจจะต้องมาทำ
นั่นคือจะต้องอะไรนะล้อมคอกมะนาว

เวลาเขาโตแล้วเขาจะลูกมันจะใหญ่แล้วมันจะ

แต่ว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้สายป่านเนี่ย

แบบสาธิตว่ามันจะต้องทำอะไรยังไง
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าต้องทำตรงไหนคะแม่ไป

อ่าตอนนี้สาธิตกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แต่ว่าเมื่อเช้านี้จำได้ไหมว่าเราเนี่ยมีตัวช่วยด้วย
ย่าใช่ นี่เนี่ยคือให้คุณป้า
เป็นคนช่วยผูกกิ่งมะนาวกับคอก
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้สายป่านกับแม่ไปประจำที่
และเดี๋ยวจะเริ่มจับเวลาเพราะฉะนั้นไปได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ

ทั้งหมดสามคอกด้วยกันนะคะสายป่านเวลาเดินแล้วนะ
ท่าทางธรรมะทแมงมากคุณผู้ชมค่ะฮึบ

คอกแรกเนี่ยเสียบไม้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยสี่ไม้แล้วนะคะ

ค่อนข้างเร็วนี่ผ่านไปยังไม่ถึงหนึ่งนาทีดีเลยนะเนี่ย
สายป่านดีมากเลยยังไม่หนึ่งนาทีเลย

นี่เพิ่งจะหนึ่งนาทีผ่านไปนะคะ
คือคอกต้องเสียบลงไปสี่ด้านนะคุณผู้ชม
แล้วก็มันจะมีไม้ตรงกลางด้วยแล้วก็ต้องผูกไล่เอาไม้ผูกไปเรื่อยผูกไปเรื่อยแบบนี้นะคะ
นาทีสิบวิจ้า
ต้นหนึ่งควรจะใกล้เสร็จแล้วนะคะ

ผ่านไปแล้ว สาม นาทีครึ่งค่ะ

นี่สายป่านผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งต้นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ตัวช่วยของเรากำลังจับกิ่งเนี่ยผูกกับตรงคอกอยู่นะคะ
นี่กำลังจะทำคอกต่อไปแล้วนะคะ

ตอนนี้ครึ่งทางคอกที่สองแล้ว

เหลืออันไหนอีกอะ

คอกที่สามคอกที่สามเสร็จยังคอกคอกที่สองอันนี้เสร็จยัง

คอกสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เวลาของเรากำลังจะเจ็ดนาทีนะคะ

แต่ทีนี้ต้องรอแม่ถือว่าจะสำเร็จ
อ้าวสายป่านจ๋าผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีครึ่งนะคะ

ใกล้ยังคะใกล้ยังคะเร็วค่ะแม่เร็วค่ะ

อันนี้ผ่านไหมผ่านแล้วอันสุดท้ายนั้นผ่านไหมผ่านนี่ภารกิจแรกผ่านค่ะทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าภารกิจต่อไปเนี่ยนะคะ
จะยากขนาดไหนเพราะฉะนั้นถามเชฟก่อนเลยดีกว่าค่ะ มาเชฟค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ นี่น้องทำภารกิจแรกสำเร็จไปแล้วนะคะ เก้า นาทีด้วยกันกับการล้อมคอกมะนาว สาม คอกค่ะ
โหเร็วมากครับเรามารับโจทย์ภารกิจต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับและโจทย์ภารกิจต่อไปคุณสายป่านจะต้องทำการอัดก้อนเชื้อเห็ดในถุงพลาสติก
แล้วนำไปใส่คอและปิดจุกให้เรียบร้อยให้ได้ทั้งหมด สิบสอง ก้อนครับ และเราจะต้องเดินทางไปที่ไหนคะ
กระท่อมเห็ดฟาร์มครับ กระท่อม กระท่อมเห็ดฟาร์มและถ้าไม่สำเร็จล่ะคะเชฟ
คุณจะได้วัตถุดิบปริศนาของเราไปแทน และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้นั่นก็คือเห็ดหูหนูครับ
โอเคเชฟขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะวิทยากรแล้วก็ตัวช่วยของเราในวันนี้

พี่จุ๊กใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่จุ๊กเป็นเจ้าของที่นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ววิธีการปลูกหรือว่าการเพาะเห็ดมันยากไหมคะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องจักรที่เราจะทำก้อนเห็ด ซึ่งก็จะใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราเป็นหลักเลยในการ ทำ ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเอาเห็ดที่เราต้องการมาเลี้ยงในนี้นะ คะ ใช้เวลาเดินเส้นใยประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ถึงจะไปเปิดดอก แล้วเขาถึงจะออกดอกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
นี่แหละสายป่านสายป่านดูเอาไว้เลย นี่แหละค่ะภารกิจของสายป่านในวันนี้นะคะ ตัวช่วยของสายป่านในวันนี้นะคะ
ภารกิจนี้คือเครื่องจักร ที่อยู่ด้านหลังนี้เลยค่ะพี่จุ๊บใช่ไหมคะ
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปประจำที่แล้วก็เริ่มภารกิจที่สองกันเลยค่ะ
ตัวนี้คือตัวผ่อนเราก็ต้องเอามือลงนี้ด้วย ถ้าเราไม่ทันก็ปิด โอ้ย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
ตอนนี้เวลายังผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งนาทีเลย

ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีนะคะ

ปิดเครื่องก่อนแหมดูคล่องแคล่ว

ตอนนี้เวลาผ่านไป สิบเอ็ด นาที ยี่สิบ วิ
ตอนนี้ถึงกระบวนการของการที่ต้องใส่คอ

ผ่านไป สิบเจ็ด นาทีแล้ว
ก้อนที่สิบที่กำลัง ก้อนที่สิบกำลังทำอยู่พี่ว่าทาน
พี่ว่าทัน อ่าเหลืออีก สอง ก้อนจ้า อ่านิ่งม เก่ง มากมี สมาธิ มากนิ่งมาก
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว

จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วสายป่านเสร็จแล้วบอกเลยนะ

นี่ทำเสร็จออกมาแล้ว สิบสอง ก้อนด้วยกัน

ตรวจงานนิดนึงว่าผ่านหรือไม่ผ่านค่ะ
ตรงนี้นะคะก็ถือว่าก้อนออกมาสวยใช้ได้เลยนะคะ
นี่แปลว่าผ่านไหมคะ

แล้วดูว่าวันนี้จะต้องทำเมนูอะไรค่ะ
ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ
ยังทำภารกิจทั้งสองเสร็จก่อนเวลาที่กำหนดอีกด้วย
แล้วในภารกิจการแข่งขันทำอาหาร
เธอจะต้องเจอกับคู่แข่งที่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์แค่ไหน
มาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ